ข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เป็นพาดหัวใหญ่เลยนะ
แล้วก็มีภาพข่าวด้วยตำรวจบินไปมาเลเซียช่วยเหยื่อคอร์เซนเตอร์
สองคนไทยถูกหลอกไปทรมานบังคับร่วมขบวนการโทตุ๋น
รองโจ๊กนำทีมลุยถึงรังใหญ่เลยนะครับ
เพราะว่าตำรวจท่องเที่ยวบินด่วนเลยนะคุณ
ประสานทางการมาเลเซียในการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกหลอกลวงให้ไปเป็นแก๊งคอร์เซนเตอร์
ตอนนี้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่เป็นข่าวในบ้านเราก็ระบาดหนักอยู่แล้ว
ตำรวจท่องเที่ยวก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ทีนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากคนไทย
ที่เคยตกเป็นเหยื่อแล้วไปทำงานอยู่ที่มาเลเซียและหนีรอดกลับมาที่บ้านเราได้หนึ่งคน
แจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่บอกขอความช่วยเหลือไปช่วยเหลือเพื่อนผมอีกสองคนที่มาเลเซียหน่อย
ยังติดอยู่ในแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถูกบังคับให้รับโทรศัพท์หลอกลวงทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินี่แหละฮะ
โดยเฉพาะโทรกลับมาหลอกลวงคนไทยในบ้านเราให้โอนเงิน
ส่วนเงินเข้าในแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ชาวมาเลเซียและชาวไต้หวัน

ใช่หลอกคนไทยให้ไปทำงานและบังคับขู่เข็นด้วยนะคุณ
ถ้าไม่ทำงานจะเอามีดกรีดแขน

คือเหตุการณ์นี้ทำให้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาม
บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมคณะนะฮะได้รุดเดินทางไปที่มาเลเซีย เพื่อหารือกับทางการมาเลเซีย โดยมีเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ร่วมประสานให้ความช่วยเหลือคนไทย ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับหลังได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากชายไทยคนหนึ่ง ที่สามารถหนีรอดกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ
ด้วยชายไทยคนนี้นะเขาก็

โดยตอนแรกถูกหลอกลวงนะฮะ
ว่าจะให้ไปทำงานเป็นพ่อครัว

ประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
เหยื่อทั้งสามคนที่เป็นชาวจังหวัดพยาวเนี่ย

บอกว่าให้ไปทำงานเป็นพ่อครัวที่ประเทศมาเลเซีย

พอเดินทางไปถึงกลับถูกชายชะกันกลุ่ม

อ้างว่าจะฝึกงานให้เป็นพนักงานรับโทรศัพท์
แต่กลับกลายเป็นถูกบังคับให้โทรศัพท์ข้ามประเทศ
หลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีหัวหน้าแก๊ง
แอบอ้างเรื่องพัสดุทางปรายศนีย์และหมายจับปลอม
ที่เราเคยได้ยินบ่อยวิธีการแบบนี้
ปรายศนีย์ขนส่งมีของถึงคุณนะ
คุณมาตรวจสอบซิแล้วก็ยังมีสมุดบัญชีอีกหลายเล่มเลย
ในนี้บรรจุเงินด้วยอยู่ในกล่องตั้งเป็นล้าน

ทีนี้ก็ในสายก็จะมีคนเป็นตำรวจปลอม

พบว่าเป็นเงินถูกกฎหมายถึงจะโอนเงินคืนให้
เหยื่อหลายรายหลงกลโอนเงินให้

แต่เชื่อไหมคนไทยที่ถูกหลอกให้ไปทำงานเป็นคอร์เซนเตอร์
เขาก็ปฏิเสธการทำงานไม่ได้ทำไมรู้ไหมคุณ
เขาบอกว่าต้องทำตามแก๊งนี้หมดทุกอย่าง
หากขัดขืนจะถูกกลุ่มคนร้าย
รุมซ้อมทุบตีใช้มีดกรีดแขน
ฟาดตามร่างกายด้วยสายไฟอย่างทาบรุณ
และต่อมาทั้งหมดก็ถูกย้ายจากกัมพูชา
มาที่ประเทศมาเลเซียต้องยอมทำตามทุกอย่างนะ
สร้างรายได้ให้แก๊งจนกลุ่มคนร้ายพอใจ

อุบายว่าพ่อแม่ป่วยหนักอยู่ที่จังหวัดพยาว
ขอความเห็นใจอยากจะเดินทางกลับประเทศไทย

ขอเวลาแค่ประมาณแค่หนึ่งถึงสองสัปดาห์เท่านั้นเอง
แก๊งนั้นเขาก็อนุญาต

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้หนีรอดออกมาได้

ให้ช่วยเหลือเพื่อนที่ถูกกลุ่มคนร้าย
ควบคุมตัวไว้ทำงานอีกสองคน

ทางตำรวจนำโดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐหัก

พร้อมคณะและทางการมาเลเซียสามารถช่วยเหลืออีกสองคนได้แล้วนะฮะ

อาคารสูง ยี่สิบเอ็ด ชั้นกลางกรุงกุลาลัมเปอร์
พบสองเหยื่อชายชาวไทยในสภาพอิดโรย

มีแม่บ้านและคนขับรถชาวมาเลเซีย
เป็นคนควบคุมตัวและจัดหาอาหารให้

จึงจับกลุ่มตัวไว้ทั้งหมดสอบสวนขยายผลนั่นเองนะครับ
เบื้องต้นก็พบว่าทั้งสองคนถูกทำร้ายร่างกาย
มีขบวนการชักจูงคนไทยผ่านระบบนายหน้า
เข้ามาสู่ประเทศมาเลเซียอีกหลายราย
เป็นชาวไต้หวันสามคนและชาวมาเลเซียสองคน
ทั้งหมดอยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบสวนขยายผล

ขยายผลช่วยเหลือคนไทยว่ามีคนไทยอีกกี่คน
ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกลวงจากแก๊งนายหน้า
ใช่ซึ่งโอ้โหมีระบาดหลายพื้นที่
ครับคราวนี้คือต้องทำงานข้ามประเทศแล้วนะ

งั้นทนทุกข์ทรมานอยู่กับการถูกหลอกลวง
ค่ะต้องชื่นชมชายคนนี้นะ
มีสติแล้วก็หากลอุบายที่จะออกมาได้
หลงเชื่อการหลอกลวงไปทำงานในต่างประเทศด้วยนะครับ
วันนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตหน้าหนึ่งเลยนะครับ